อายุทยาเองตอนนี้ต้องมีการลำเลียงช้างอพยพแล้วนะคะ

ส่วนอ่างทองตอนนี้หนักหน่วงจริงค่ะ
คันดินกั้นน้ำในตำบลโภษะเนี่ย

เกือบสองเมตรบ้านพังไปสองหลัง

นี่คือคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้นะคะ จังหวะที่แนวคันดินกั้นแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทองมันพังทลายลงมาเลยอะค่ะ เพราะมันไม่สามารถต้านแรง
แม่น้ำเจ้าพระยาที่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้นะคะ
มวลน้ำก็ไหลทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านระดำหมู่หนึ่งในตำบลโพสะอย่างแรง
เจ้าของคลิปถึงขั้นสวดภาวนาเลยอะค่ะว่าขออย่าให้เกิดเหตุรุนแรง
เพราะกลัวว่าบ้านจะพังถล่มลงไปในน้ำสุดท้ายบ้านสองหลังที่อยู่ติดกับคันดินนะคะ
คือบ้านเลขที่สี่ทับสี่กับสี่ทับสองเนี่ยถูกกระแสน้ำพุ่งเข้าไปในบ้าน
เสาบ้านรับแรงดันน้ำไม่ไหวบ้านพังลงมาเลยจริงจริงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ นางอุ่นเรือนดีกระจ่างเจ้าของบ้านบอกว่า
ตอนเกิดเหตุจะบอกว่าโชคดีก็โชคดีนั่นแหละเพราะเธอออกไปรับสามีที่ทำงานพอดี
ก็เลยไม่มีใครอยู่บ้านพอกลับมาถึงรู้ว่าคันดินใกล้บ้านเนี่ยมันพังแล้ว
แล้วบ้านก็ถูกน้ำซัดจนพังถล่มลงมาจะเข้าไปดูก็ไม่ได้
ข้าวของก็ไม่น่าจะรอดเลยสักชิ้นเดียวอะนะคะเธอบอกไม่ทันได้ขนย้ายอะไรออกมาเลย
ปีนี้เธอบอกสาหัสกว่าทุกปีจริงๆแต่ว่าก็โชคดีที่ทางหัวหน้าของสามีเนี่ย
เช่าบ้านให้อยู่รวมกันนะสี่ชีวิตได้
ไม่มีอย่างอื่นให้แต่เราอยากได้บ้านของเราคืนแค่นั้นเอง
ส่วนที่บริเวณริมถนนสาย สามศูนย์เก้า อ่างทองอยุธยานะคะ ที่ตำบลโรงช้างค่ะ
ตรงนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจอุ้มคุณยายปุ่นวัย เจ็ดสิบสาม ปี
ผู้ป่วยสูงอายุติดเตียงเนี่ยลุยน้ำออกมาจากห้องเช่า
เพื่อขึ้นเรือไปส่งโรงพยาบาลป่าโมกเพื่อรักษาตัวนะคะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำถังออกซิเจนลงเรือด้วย
ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
ก็เคราะห์ดีที่ทุกอย่างดำเนินการไปได้อย่างปลอดภัย
กู้ภัยบอกว่าการขนย้ายผู้ป่วยที่ต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาเนี่ย
คือมันยากตรงที่ต้องมีการปรับแรงดันให้ได้ตามมาตรฐาน
เพื่อป้องกันผู้ป่วยมีอาการน็อกค่ะ
และการย้ายจากห้องพักลงไปที่เรือเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเองแล้วก็ของเจ้าหน้าที่ด้วย
ถนนเส้นสามศูนย์เก้าอ่างทองอายุทยาตอนนี้เนี่ยมีน้ำเอ่อล้นเข้ามานะคะ
รถเล็กยังสัญจรได้แต่ต้องระมัดระวังค่ะ
ส่วนผู้ประสบภัยที่อยู่ในเต็นต์ริมถนนบริเวณดังกล่าวเนี่ย
ตอนนี้การใช้ชีวิตนี่คือยากลำบากมากเนี่ยค่ะ
ก็เหมือนใช้ชีวิตแช่อยู่ในน้ำเลยนะคะ

เขื่อนเจ้าพระยาเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนลดปริมาณน้ำเหนือ
ตอนนี้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลผ่านจังหวัดปทุมธานีเข้าสู่อำเภอปากเกร็ดแล้วนะคะ
ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
ประกอบกับเป็นช่วงภาวะน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
ระดับน้ำก็เลยเพิ่มขึ้นแล้วก็เอ่อท่วมล้นบ้านเรือนประชาชนแล้วก็วัดต่างๆริมแม่น้ำไปหมดแล้วค่ะ
เราจะเห็นภาพหลายวัดแล้วเหมือนกันที่พระเนี่ยต้องออกมาเอากระสอบทรายวางกั้นป้องกันน้ำเข้าวัดนะคะ
นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้ออกประกาศ เขตพื้นที่ประสบ สาธารณภัย สาม อำเภอนะคะ
ก็คือที่อำเภอปากเกร็ดอำเภอเมืองนนทบุรีแล้วก็อำเภอบางใหญ่ค่ะ
ให้เป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน
เพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการ
ตามอำนาจหน้าที่ในเขตพื้นที่ประสบภัยเริ่มตั้งแต่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้แล้วนะคะ